มีประเด็นดราม่ากันค่ะคุณสืบสกุลคะครับ อ่าฮะยังไงครับ
หลังจากที่มีข่าวว่าน้องนักศึกษาเนี่ย
ได้พลัดตกลงไปบริเวณเขาเต่าที่หัวหินประจวบคีรีขันธ์
ช่วงปีใหม่พอดีวันที่หนึ่งในตอนเช้าเลยนะครับ

เพราะว่าเพื่อนของน้องเขาสามารถถ่ายทั้งคลิปทั้งภาพได้นะครับ

ต้องคือน้องเนี่ยปีนเข้าไปแล้วเกิดลื่นลงไปนะคะ
แต่ว่าเหตุการณ์หลังความเศร้านี้

แต่ว่าอันนี้ซูมไปก็อาจจะไม่รู้สึกอะไรเท่าไหร่

จะทำให้ลื่นและอาจพลัดตกลงน้ำทะเลได้
ก็ตอนนั้นที่เขาเข้าไปตรวจสอบหน่วยงานต่าง

โดยงานท้องถิ่นเขาบอกเขาจะทำป้ายติดประกาศไว้เลย

โดนลมก็อาจจะปลิวแล้วก็เป็นได้นะคะ
ภาพนี้ถูกเผยแพร่โดยสมาชิก Facebook
ชื่อว่าคุณกุลเสวกเสวกวันนากรนะคะ
ก็โพสต์ข้อความวิจารณ์
การทำงานของเจ้าหน้าที่รัฐนี่แหละหลังเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เห็นไหมคะคือเห็นตอนแรกเราซูมป้ายให้ดูก่อน
แต่ว่าพอไปดูขนาดเทียบกับโขดหินแล้วเนี่ย

ใช่ดราม่าแอดดิกในเพจชื่อดังของบ้านเราเนี่ย
เขาก็ไปแชร์บอกว่าโอ้โหประเทศไทย

ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายนี้ค่ะบอกว่าที่จริงเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
น่าจะทำป้ายขนาดใหญ่ปักเตือนไว้ที่หน้าหาด
ทางขึ้นโขดหินทั้งเป็นเวอร์ชั่นภาษาไทย

เพราะที่นี่นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวเยอะเหมือนกัน

ติดไว้ไม่กี่วันก็หลุดหายค่ะ
ซึ่งหลังจากที่ภาพและข้อความนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป
ชาวเน็ตจำนวนมากได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น
กับผู้โพสต์เฟซบุ๊คว่าน่าจะทำป้ายให้ชัดเจนแข็งแรงนะฮะ
ก็คือแสดงความคิดเห็นเหมือนกับผู้โพสต์นั่นแหละ

หลายคนเห็นตรงกันแบบนี้นะครับ
ขณะที่สายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
ก็ได้พยายามที่จะติดต่อไปยังนายนพรวุฒิกุล

เพื่อจะสอบถามถึงเรื่องราวความคืบหน้า
การทำป้ายเตือนบริเวณโขดหินดังกล่าว
แต่ว่านายนพรติดภารกิจเลยไม่สามารถให้สัมภาษณ์ได้
ซึ่งแน่นอนเดี๋ยวทีมข่าวเราเกาะติดเรื่องนี้มาให้

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะคะ
เพราะนายกเทศนี่แหละเป็นคนที่ลงไปตรวจสอบพื้นที่
และนี่แหละคือคลิปที่เกิดขึ้นนะครับระหว่างที่เป็นนาทีชีวิตแหละนะครับ

แล้วก็เป็นคลื่นแรงซัดเข้าโขดหินอีกนะครับ
ซึ่งทางนายกเทศเขาเปิดเผยบอกว่า
ตรงนี้จริงไม่ค่อยจะมีคนเข้าไปนัก
จากชาวเลบางคนที่เขารู้ว่าตรงนี้อาจจะมีเป็นโขดหินแล้วมีปลาไง
เขาจะเข้าไปนั่งตกปลาในบางครั้งบางคนเท่านั้น
แต่ว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ไม่ค่อยเดินทางไปตรงนี้
เพราะว่าค่อนข้างจะลื่นอันตรายถ้าคนไม่ชินเส้นทางนะอันตรายแน่
แต่ก็อยากให้เตือนภัยเตือนใจกันมากกว่านี้นะครับ
และนี่เป็นภาพสุดท้ายนะฮะก็แสดงความเสียใจด้วยนะครับ ใช่ค่ะ